ส่วนอาการของคุณบรรหารศิลปะอาชา
ประธานที่ปรึกษาพักชาติไทยพัฒนาตอนนี้

โดยยังอยู่ในภาวะวิกฤตด้วยวัย แปดสิบสี่ ปี
ตอนนี้คุณบรรหารยังคงอยู่ในการดูแล
ของคณะแพทย์โรงพยาบาลศิริราชอย่างใกล้ชิดครับ
ตลอดทั้งวันนี้ทางครอบครัวศิลปอาชานำโดยคุณหญิงแจ่มใสศิลปอาชา
บุตรชายบุตรสาวและแก่นำพักก็ได้เดินทางไปเยี่ยม
ติดตามอาการของคุณบรรหารนะครับที่รักษาตัวอยู่
หอผู้ป่วยวิกฤตโรงพยาบาลสิริราช
ปิยมหาราชการุณอย่างใกล้ชิด
ทั้งหมดก็ได้พูดคุยให้กำลังใจกันและกัน
โดยก่อนที่คุณหญิงแจ่มใสและครอบครัวจะเดินทางกลับ
ผู้สื่อข่าวก็สังเกตเห็นนางสาวกัญจนาศิลปะอาชา
บุตรสาวที่ใกล้ชิดกับนายบรรหารมากที่สุด
ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ด้วยความเป็นห่วงบิดา
ขณะที่นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์
ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าอาการป่วยของคุณบรรหารนะครับ
ว่าคุณบรรหารเข้ารับรักษาอาการโรคหอบหืด
ซึ่งเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วและเกิดมีอาการกำเริบ
ซึ่งญาติก็ได้พยายามให้ยาพ่นตามปกติแต่ว่าอาการไม่ดีขึ้น
มีอาการแน่นหายใจไม่ได้เพิ่มมากขึ้น
จึงได้นำตัวส่งมารักษาที่โรงพยาบาลเมื่อเวลาตีสามที่ผ่านมา
เนื่องจากว่าแพทย์ต้องใช้ยาให้ยาหัวใจ
ยาทุกอย่างเพื่อให้หลอดลมนั้นคลายตัวเพื่อที่จะสามารถให้ออกซิเจนเข้าไปได้
สถานการณ์ตอนนี้ถือว่ายังอยู่ในภาวะวิกฤต
แล้วก็เนื่องจากยังคงให้ยาหลายตัวต่อเนื่อง
จึงไม่สามารถประเมินได้นะครับว่ารู้สึกตัวหรือไม่
รู้สึกตัว เพราะว่ายังให้ยาอยู่ต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงเป็นระยะระยะครับ